วันนี้อธิบดีกรมศุลกากรต้องออกมาแถลงชี้แจงเพื่อสยบเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับประกาศฉบับล่าสุดที่ออกมาของกรมศุลกากรนะครับในการคุมเข้มผู้ที่จะนำสิ่งของมีค่าติดตัวเดินทางไปต่างประเทศจะต้องสำแดงอย่างเข้มงวดกับเจ้าหน้าที่ไม่ว่าจะเป็นกล้องถ่ายรูปคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กหรือว่านาฬิกานะครับข้อเท็จจริงเรื่องนี้เป็นอย่างไร
เข้มงวดผู้โดยสารที่นำสิ่งของมีค่าติดตัวไปต่างประเทศ
ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กกล้องวิดีโอกล้องถ่ายรูป
จะต้องแจ้งต่อพนักงานทุกครั้ง
ได้ถูกยืนยันจากนายกุลิศสมบัติสิริ อธิบดีกรมศุลกากร
ว่าหลักเกณฑ์ที่ออกมานั้นไม่ใช่สิ่งใหม่
แต่เป็นการออกประกาศตามพระราชบัญญัติศุลกากร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับใหม่
แทนที่พระราชบัญญัติศุลกากร พุทธศักราช สองพัน
ฉบับเดิมที่ถูกยกเลิกกฎหมายไปเมื่อวันที่ สิบสาม พฤศจิกายน
ซึ่งเนื้อหาสาระยังคงยึดหลักเกณฑ์ปฏิบัติตามเดิม
ไม่ได้มีการบังคับหรือเข้มงวดมากขึ้นแต่อย่างใด
สาระสำคัญของประกาศฉบับนี้
คือกรณีเดินทางออกนอกประเทศ

เช่นนาฬิกากล้องถ่ายวีดีโอกล้องถ่ายรูป

บริเวณห้องผู้โดยสารขาออกระหว่างประเทศ
เจ้าหน้าที่จะมอบใบรับแจ้งของมีค่า
ที่ผู้โดยสารนำติดตัวออกไป
โดยการแจ้งให้เป็นไปตามความสมัครใจ

แต่หากเป็นของมีค่าหรือของส่วนตัว

ที่ใช้เป็นปกติวิสัยในระหว่างการเดินทาง
หรือเครื่องประดับการแต่งกายตามปกติ
ไม่ต้องแจ้งต่อพนักงานศุลกากร
อธิบดีกรมศุลกากรย้ำว่า
ผู้โดยสารที่พกสิ่งของมีค่าหรือของใช้ส่วนตัว

เมื่อกลับเข้าประเทศมาจะได้มีหลักฐาน
ว่าเป็นของที่พกติดตัวไปจริง

โดยการแจ้งนั้นให้เป็นไปตามความสมัครใจ

สำหรับของส่วนตัวที่ผู้โดยสารขาเข้าจากต่างประเทศ
นำเข้ามาที่ได้รับการยกเว้นอากร
จะต้องเป็นของส่วนตัวสำหรับใช้เอง

มีราคารวมกันไม่เกิน สองหมื่น บาท

ซิก้าหรือยาเส้นอย่างละ สองร้อยห้าสิบ กรัม
หรือหลายชนิดรวมกันมีน้ำหนักทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ กรัม
แต่บุหรี่ต้องไม่เกิน สองร้อย มวน

หากนำของเข้ามาเกินกว่าปริมาณที่กำหนด
ให้สละการครอบครอง ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน ก็คงจะเข้าใจ